ซึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มีการเปิดเผย
บอกว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้ทุกจังหวัดจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
และพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระบรมชนะกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาธบพิษในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับพร้อมกับส่วนกลาง
ขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม
และจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร เข้าร่วมกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตร
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัด หรือว่าสถานที่ที่จังหวัดนั้นกำหนดไว้นะครับ
จากนั้นในเวลา แปดนาฬิกานะครับมีพิธีวางพวงมาลาและพิธีถวายบังคม
และในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้จะมีพิธีจุดเทียน
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
อกจากนี้ตลอดทั้งวันจะได้มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์
ทำความสะอาดลำน้ำคูคลองถวายพระราชกุศลในพื้นที่อำเภอและก็จังหวัดทั่วประเทศ
โดยกระทรวงมหาดไทยขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน และก็ทุกภาคส่วนนะครับ
ได้ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
และพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อเข้าร่วมพิธีและร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ